ตามกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าคดีฆ่าโหดที่หนุ่มโปแลนด์เนี่ย
ฆ่าหันศพแฟนสาวชาวยูเครนที่คอนโดย่านสาธรณ์เจริญราชนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจไปตามจับตัวได้
จังหวะกำลังจะข้ามฝั่งไปกัมพูชาพอดี ครับ
เรื่องราวทั้งหมดเป็นมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
แต่ที่แน่นะตอนนี้ตำรวจบอกว่าเขายังคงให้การภาคเศษ
อืมแล้วก็ค่อนข้างเครียดเขาพูดภาษาอังกฤษได้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำรวบรวมหลักฐานแล้วก็นำตัวฝากขังนะคะ
ตำรวจสืบสวนนครบานห้าไปรับตัวนายลาโกด้าวัยยี่สิบห้าปี
ชาวโปแลนด์คนนี้ที่ด่านพรมแดนคลองลึกหลังจากที่ก่อเหตุฆ่าหันศพนางสาวอโลน่าวัย ยี่สิบห้า ปี
แฟนสาวชาวยูเครนแล้วก็ทิ้งศพในห้องพับคอนโดมิเนียม
ย่านสาธรณ์เจริญราชแล้วก็หนีไปที่สะแก้วนะคะ ครับ
พอผู้ต้องหามาถึงสอนอวัดพระยากรัยตอนตีสี่ที่ผ่านมาช่วงเช้ามืดเนี่ย
พันตำรวจเอกวาทิตโรจนภัยทูลผู้กำกับการสอนอวัดพระยาไกรก็บอกว่า
ผู้ต้องหาเครียดไม่ยอมให้การอะไรในชั้นสอบสวน
บอกแค่ว่าจะให้การในชั้นศาลแต่ว่าตรวจสอบสุขภาพจิตเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ไม่พบอาการจิตผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ พนักงานสอบสวนคุมตัวนายลาโกด้า
ขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ซึ่งแน่นอนว่านักข่าวก็ไปรอทำข่าว
พยายามถามคำถามอยากจะสัมภาษณ์สอบถามนี่แหละ
เจ้าตัวไม่พูดอะไรเลยนะคะแต่หันไปบอกตำรวจว่า
เพราะไม่อยากที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะแล้วตำรวจก็นำตัวขึ้นรถควบคุมตัวออกไป
ดูจากกล้องวงจรปิดที่ไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ย
คิดว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมโหดน่าจะเกิดขึ้นวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ไล่ย้อนกลับไป สิบสอง พฤษภาคมนี่ค่ะ
ลาโกด้าคนก่อเหตุกับแฟนสาวอโลน่านะคะ
เดินกลับเข้ามาที่คอนโดห้าทุ่มห้าสิบสองนาที
ก็ยังดูปกติกันดีอยู่เลยคือยังพูดคุยยิ้มแย้มหยอกล้อกัน

จนกระทั่งสิบสี่พฤษภาคมเที่ยงสิบห้านาที
นนายลาโกด้าเดินถือหนังสือแล้วก็ถุงพลาสติกใสที่มีกล่องยาวออกมา
ซึ่งเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นใบเลื่อยนะคะ
ไปสองชั่วโมงลาโกด้าก็ออกจากห้องไปข้างนอก
แล้วกลับมาอีกรอบนึงพร้อมกับข้าวของในมือ
ไม่รู้ว่าไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมหรืออะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นทุ่มเก้านาทีวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี่แหละ
แล้วก็ได้ออกจากห้องพักอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับถุงพลาสติก
ลักษณะก็เดินชิวเรื่อยนั่นนะคะ

เช้า สิบห้า พฤษภาคมลาโกด้าเรียกรถแท็กซี่ของคุณสุรชัยให้พาไปบ่อน
พี่ติกิติศักดิ์ก็ไปคุยกับคุณสุรชัยที่เป็นคนขับแท็กซี่สีส้มคันนี้นะคะ
พี่เขาก็บอกว่ารับนายลาโกด้ามาจากย่านศรีลม

เขาก็พาไปด้วยนะพาไปสองบ่อน

ไม่แน่ใจค่ะเขาบอกแค่บ่อนปิด

ระหว่างทางเนี่ยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น

ลาโกด้าพิมพ์ผ่านแอปแปลภาษา

ช่วยหาน้ำยาล้างศพและเครื่องมือตัดชิ้นส่วนให้หน่อย
รชัยบอกเฮ้ยแอปแปลผิดแน่เลย Google Translate อาจจะแปลผิดไง ใครจะมานั่งขออะไรแบบนี้ไม่มีแล้ว ครับ
สักพักลาโกด้าก็บ่นขึ้นมาว่า หิวข้าว
พี่แกใจดีนะพี่แกพาไปแวะซื้อข้าวกินด้วย

ขับมาจอดหน้าวินตุ๊กตอน สิบเอ็ดโมงสิบสามนาที

แล้วก็ลงมาจากรถทั้งคู่เลย
ไล่ไปดูวงจรปิดที่ร้านค้าแถวนั้นเนี่ย
จะเห็นว่าพี่สุรชัยพานายลาโกด้าผ่านหน้าร้านไปกินข้าว

เที่ยงสิบห้านาทีกลับมาที่รถ
นายลาโกด้าถามแปลกอีกแล้วพี่อุ๋ย

ที่นี่คนไหนเป็นมาเฟียเหรอ
พี่สุรชัยก็ไม่รู้ตอบจริงตอบเล่นนะ

เพื่อนผมที่ขับตุ๊กเป็นมาเฟีย

ไปคุยกับคนขี่ตุ๊กที่บอกเป็นมาเฟียนี่แหละ
จรปิดมีภาพตอนคุยกันด้วยนะ

คนที่ขับรถตุ๊กชื่อคุณพันสุก

ก็ไปถามว่าเออตกลงคุยอะไรกันนะพี่

ฝรั่งเขาก็พิมพ์ผ่านแอปแปลภาษา

ตอนนี้มีศพอยู่ในถุงขยะดำ

หมอเหมออะไรก่อนนี่มันเรื่องอะไร

แล้วท่าทางเขาดูจริงจังดูไม่เหมือนคนมาแบบกวนล้อเล่นล้อเล่นอะ

แล้วไปบอกเพื่อนก็คือพี่สุรชัยคนขับแท็กซี่บอก

ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ประหลาดแล้วเอาออกไปเลย
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
ไม่รู้ไงแต่มันผิดปกติใครจะมาพูดจาอะไรแบบนี้
ซึ่งเพื่อนคนขับตุ๊กอีกคนนึงก็บอกเหมือนกัน
ว่าอีตาฝรั่งคนนี้มาขอให้ช่วยเคลื่อนย้ายศพ

เพราะเพิ่งเอามีดแทงเมียตายเดี๋ยวให้ค่าจ้างสองหมื่นบาท
คือตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะใครมันจะบ้าฆ่าคนแล้วมาเที่ยวบอกคนอื่น
บอกช่วยไปเอาน้ำไปล้างความความสะอาดศพ

แกเลยตอบไปบอกจ้างเป็นล้านก็ไม่ทำให้หรอก

ว่าช่วยไปซื้อน้ำยาอาบศพล้างศพอย่างนี้
แล้วก็มันใส่ในถุงดำคือแค่ว่ามีคนตายในถุงดำอะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเราบอกเอ้ยไม่ดีแล้วเว้ยอย่างนี้
อะพอเพื่อนบอกสุรชัยเองพาไปเลยนะมาทางไหนออกไปทางนั้นเลยนะ
อันนี้ประหลาดมากเลยครับพี่สุรชัยแกก็งงงก็ขับพาลาโกด้าเนี่ย
ออกจากวินตุ๊กกลับไปที่คอนโด ลาโกด้าก็เดินขึ้นไปห้องพัก
ให้พี่สุรชัยรอด้านล่างเผื่อคนสงสัยเอ๊ะพี่สุรชัยทำไมใจดีจัง
ไหนจะพาไปกินข้าวพาไปคุยกับเพื่อนยังกลับมาส่งคอนโดและยังรอเขาอีก
คือเขาจ้างแบบเหมา จ้างแบบเหมาทั้งวัน นี่จะเห็นวงจรปิดนะคะว่าลาโกด้า
ก็เดินเหมือนเดิมเดินชิวกลับมาที่ห้องตอนเที่ยงยี่สิบแปดนาทีนะคะ
กลับมาเก็บกระเป๋าเดินทางระหว่างนี้พี่สุรชัยแกก็ตังหิดตังหิดไง
แกก็เลยไปเล่าให้วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นฟังว่าเฮ้ยผู้โดยสารคนนี้มันแปลกว่ะ
มันส่งข้อความให้แอปแปลภาษาคุยบอกว่าช่วยไปล้างศพให้หน่อยมีศพอยู่ข้างบนฆ่าเมียตายแล้วอย่างเงี้ย
พี่วินก็บอกเฮ้ยจริงไม่จริงไม่รู้เอาเดี๋ยวแจ้งรอปภคอนโดก่อนละกัน
แล้วก็ไปแจ้งนิติคอนโดด้วย เที่ยง สามสิบสี่ นาทีรปภ แล้วก็นิตินี่เดินเข้าลิฟต์ไป
สวนกันพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมนี่นี่สวนกันในลิฟต์แล้วเขาก็บอกเอ้ยยูยูยูอย่าเพิ่งไปยูอย่าเพิ่งไป
ยูรอก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปตรวจสอบห้องยูอะ ถามว่ารอไหมเนี่ยเห็นไหมบอกเอ้ยหยุดก่อนคุณรอก่อน
คุณยูยูอยู่ห้องนี้อะยูรอก่อนเนี่ยมันมีคนแจ้งมาแบบนี้นะสายหัวก็ไม่รู้แหละตอบว่าอะไร
เพราะมันก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงก็ได้ฟังตามคำบอกเล่าไง
นิติกำลังขึ้นไปเช็ค

พี่สุรชัยจอดแท็กซี่สีส้มรออยู่ใช่ไหม
โกด้าลากกระเป๋าขึ้นรถไป

ก็ขับออกไปขับไปได้สี่กิโลเมตรถึงย่านบางรัก
ลาโกด้าบอกพี่สุรชัยบอก you จอดจอด I จะลง
จ่ายเงินแล้วลงจากรถไปเลยพี่สุรชัยแกก็ขับรถไปรับผู้โดยสารคนอื่นต่อแล้ว
ครับ หน้าที่ของพี่สุรชัยกับลาโกด้าตอนนี้มันจบไปหมดแล้ว
ลาโกด้าเดินลากกระเป๋าวนไปเวียนมาอยู่แถวนั้นเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
จนกระทั่งบ่ายสองโมงค่ะ เดินไปที่ร้านนวดไปพูดคุยกับพนักงานร้าน
แล้วก็เดินออก อีกสองนาทีเดินกลับเข้าไปคุยใหม่อีกแล้ว อืม
แล้วก็เลยไปถามว่าเออเขามาคุยอะไรเหรอพนักงานร้านนวดบอกว่า
เขามาถามทางเป็นภาษาอังกฤษถามว่าไอจะไปปลอยเป็ดที่กัมพูชายังไงเหรอ
หวานเยิ้ม คือพนักงานบอกเขาดูไม่มีพิรุธอะไรเลยอะ
ตอนนั้นมีรถพยาบาลเปิดหวอวิ่งผ่านไปด้วยนะพี่อุ๋ย
แต่เขาก็ดูเฉยไม่ได้มีท่าทีตกใจหรือว่าลุกลี้ลุกลนอะไรใดทั้งสิ้น
เขาจะนั่งรถไปน้องเขาก็บอกว่าเธอก็ต้องไปอ่า สุวรรณภูมิหรือว่า อ่า
อะไรนะดอนเมืองนั่งขึ้นเครื่องไปเขาก็ยิ้มจ้องน้องอย่างเดียว
ก็เลยกระพริบตากันก็เลยกระพริบตาให้น้องแบบว่ามัน จ้องน้องเกินไป
คือเหมือนลักษณะยังไงจ้องแบบ จ้องแบบ เยิ้มเลยจ้อง
อะบ่ายสองโมงยี่สิบเก้านาทีลาโกด้าเรียกแท็กซี่คันใหม่สีเขียวเหลืองค่ะ
จากหน้าร้านนวดปากซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ มุ่งหน้าไปที่สระแก้ว
แล้วสุดท้ายจังหวะที่เดินโตเต๋อยู่หน้าโรงแรมกำลังจะข้ามไปฝั่งกัมพูชาก็โดนตำรวจไปจับตัวได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มคือกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสามศูนย์สองแล้วก็ตมจังหวัดสะแก้ว
พาทีมข่าวไปชี้จุดตั้งแต่ริมถนนสุวรรณสอนทางเข้าด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ
ซึ่งห่างจากด่านพรมลึกมาประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยจุดนี้คือจุดที่แท็กซี่เขียวเหลืองจอดส่งลาโกด้าลงแล้วขับออกไป
ลาโกด้าก็ลากกระเป๋าเดินผ่านหน้าโรงแรมไปนั่งพักเก้าอี้ม้าหินแถวๆนั้น
พอดีเลยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสะแก้วเขาได้รับการประสานข้อมูลมา
แล้วเห็นหน้าปุ๊บอะนี่เลยรูปภัณฑ์สันธารตรงเป๊ะก็เลยแจ้งจับกันไปเลยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนั้นที่รับเขามาส่งที่สะแก้ว
คือแท็กซี่ไม่ได้มีความผิดนะแต่เราอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาพูดอะไร
พูดคุยอะไรยังไงกับแท็กซี่อีกบ้างนะคะเพื่อเป็นการประกอบสำนวนคดีค่ะ
แสดงว่าไปสะแก้วอีกคันหนึ่งอะสิ